อยู่หน้าไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะรถเสียค่ะค่ะ
ยังไงช่วยมายกรถไปด้วยนะคะได้ได้พกร่มด้วยนะคะ
ฝนตกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
วันนี้ฝนตกฟ้าขนองอุ้ยน่ากลัวจริงค่ะคุณผู้ชม
ต้องระมัดระวังกันให้มากค่ะแล้วก็วันนี้อุ้ยหลายจังหวัดนะคะ
มีโอกาสเกิดฝนเตือนอย่างนี้ค่ะว่าวันนี้พรุ่งนี้พกร่มเอาไว้เลย
ปลอดภัยดีหรือว่าใครไม่ต้องออกจากบ้านก็จะดีกว่านะคะ
พื้นที่ไหนบ้างตรวจสอบข้อมูลจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
สังเกตจากสีนี่แหละค่ะยิ่งเป็นสีแดงสีส้มเข้มเมื่อไหร่
แล้วก็นั่นแหละตกชุ่มฉ่ำเลยและตอนนี้จะเห็นว่าอยู่ทางตอนกลางของประเทศ
ตามแนวร่องฝนนี้เลยค่ะแผนที่อากาศที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะ
มันเป็นกระจุกกระจุกต่อเนื่องกันแบบนี้และต้องย้ำว่าที่ตกนี้ยังไม่ใช่พายุโกนเซินนะคะ
เราจะไม่ได้รับโดยตรงแต่ว่าเราจะได้รับฝนจากมรสุม
ได้รับจากหย่อมความกดอากาศต่ำตรงนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องของพายุนะคะสองลูกที่คุยกันไปคือโกนเซินตอนนี้เนี่ยนะคะ
ก็อยู่ฟิลิปปินส์เดี๋ยวลงทะเลจีนใต้แล้วเดี๋ยวจะเข้าเวียดนามและลาว
จากนั้นจะค่อยมีอิทธิพลในลักษณะของทางอ้อมกับไทยค่ะ
ส่วนอีกลูกนึงจันทูลก็ไม่เกี่ยวกับเราตอนนี้นะคะคุณผู้ชม
แต่ต้องจับตาเรื่องของฝนค่ะฝนจะตกพื้นที่ไหนอย่างไรกันบ้างค่ะ
คุณผู้ชมเราจะมีโมเดลจำลองให้ดูอย่างเช่นช่วงเวลานี้
กรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกแถบจังหวัดระยองชนบุรี
ระมัดระวังกันหน่อยนะคะหรือว่าจังหวัดที่เป็นที่ลุ่มต่ำ
จังหวัดที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำต้องระมัดระวังน้ำท่วมน้ำหลากน้ำหนุนด้วยค่ะ
ขณะที่ภาคอีสานตอนบนเช่นแถบจังหวัดสกลนคร
มุกดาหารบึงกาฬก็ต้องระมัดระวังเช่นกันนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้ใกล้กับร่องฝนนั่นเองค่ะ
ขณะที่ทางตอนบนอย่างเช่นแถบจังหวัดเชียงใหม่
แถบจังหวัดแม่ห้องศรตากนะคะรวมถึงภาคกลางตอนกลางเองก็ชุ่มฉ่ำแน่นอน
โดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยา
เจ็ดจังหวัดนี้กรมชลประทานเตือนนะคะว่าให้เฝ้าระวังน้ำหนุนสูงค่ะ
อุทัยธานีสิงห์บุรีสุพรรณบุรีลบบุรีชัยนาฏอ่างทอง
และพระนครศรีอยุธยานะคะแล้วก็รวมไปถึงทางภาคใต้ตอนบนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนจังหวัดที่อยู่ใกล้กับทะเลรวมถึงปริมณฑลนะคะ
ก็ระวังน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงของวันนี้พรุ่งนี้กันด้วยนะคะ
ก็เตือนกันเอาไว้เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางค่ะ
ส่วนคลื่นทั้งสองฝั่งสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร

เพราะฉะนั้นไปดูผลกระทบที่เกิดขึ้นในภาคอีสานอย่างโคราชกันบ้าง

ฝนก็เทลงมาหลายพื้นที่
นี่คือสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร
ในอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา
ล่าสุดปริมาณน้ำล้นอ่างแล้วนะคะ
ชลประธานเปิดประตูเร่งระบายน้ำออกลงสู่ลำน้ำเชียงไกร
แล้วก็แจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่
คือด่านคุณทศพระทองคำและอำเภอโนนสูง
ให้เก็บทรัพย์สินและข้าวของขึ้นสู่ที่สูง
เฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมฉับพลัน
แล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ

นะคะแล้วก็ส่งกลิ่นเน่าเหม็นไปทั่วชาวบ้านก็วิตกกังวลแล้วค่ะเพราะว่าสระน้ำแห่งนี้เป็นแหล่งน้ำที่ทางอบตนั้น
สูบน้ำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านใช้จึงอยากจะให้หน่วยงานมาตรวจสอบนะคะว่า
สาเหตุที่ปลาตายเนี่ยมาจากการลักลอบทิ้งน้ำเสียหรือว่าจากสาเหตุอะไรกันแน่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะพกร่มกันเอาไว้เพื่อความปลอดภัยนะคะแล้วก็ย้ำเตือนกันตรงนี้ว่า
ทุกพื้นที่วันนี้ฝนจะตกตั้งแต่เช้าสิบโมงบ่ายโมงห้าโมงเย็นนะคะจนไปถึงสี่ทุ่ม
ทุกพื้นที่เตรียมพร้อมกันไว้เลยนะคะส่วนใครจะเดินทางตรวจสอบทั้งสมรรถนะของรถ
แล้วก็ตัวเราเองด้วยว่ามีความพร้อมหรือไม่นะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพกันให้ดี
วันนี้ดิฉันต้องไปแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวไปทำการสายสวัสดีค่ะ
มาหรือยังอ๋อมาพอดีเลยเชิญค่ะพี่